ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเนี่ยนะฮะคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ตอนนั้นเนี่ยเมื่อปี สี่เก้า นะฮะสิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เดินทางไปประชุมที่ต่างประเทศ
ไปตั้งแต่วันที่เก้ากันยานะ แต่วันที่สิบเก้าเนี่ย ตอนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ค่ะ
เกิดการรัฐประหาร โดยคณะคมชของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน
แล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ค่ะนะฮะจนกระทั่ง กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะโดยเครื่องบินสายการบินไทย
มาที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะบอกว่าต้องการกลับมา
เพื่อจะต่อสู้ข้อกล่าวหาต่างหลังจากที่เคยถูกแจ้งข้อกล่าวหาเอาไว้
ตอนที่ถูกปฏิวัติ ซึ่งปีห้าหนึ่งที่กลับมาเนี่ย ตอนนั้นไทยเราก็ผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้ว ค่ะ
เรามีการเลือกตั้งเมื่อปี ห้าสิบ นะฮะยี่สิบสามธันวาคมตอนนั้นพรรคพลังประชาพลังประชาชนเนี่ยได้ชนะการเลือกตั้ง
คุณสมัครสุนทรเวชก็ได้เป็นนายก นะครับ คุณทักษิณก็ก็อยู่ในไทยนะฮะแล้วก็ต่อสู้คดีต่าง
ตามกระบวนการตามขั้นตอนเนี่ยจนกระทั่งคุณทักษิณเนี่ยมาขอเดินทางออกนอกประเทศ
เมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สิบ สิงหาคม ปี ห้าหนึ่ง ขออนุญาตศาลนะฮะ ตอนนั้นเป็นศาลคดีศาลฎีกา ค่ะ
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองบอกว่าต้องการไปชมกีฬาโอลิมปิก
ที่ปักกิ่งของจีน ก็เป็นจังหวะเดียวกับช่วง สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยต้องไปรายงานตัวต่อศาล
เพื่อไปฟังการพิพากษาคดีด้วย สุดท้ายแล้วไม่ได้กลับมาเลยนะฮะ ก็คือฟังคำตัดสิน ค่ะ
แล้วก็นี่แหละฮะสิบห้าปีนะถ้านับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะปีนี้หกหก

เนี่ยบอกจะกลับสิบสิงหาคม ซึ่งในระหว่างทางสิบห้าปีตรงนี้เนี่ย
คดีต่างก็เดินหน้าไป มาดูหน่อยนะฮะว่าณขณะนี้
คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าจะกลับไทยแน่
สิบสิงหาคมนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ มีคดีอะไรบ้าง
เหลืออีกกี่ปีบ้างดีกว่านี่นะครับมีคดีที่หมดอายุความไปแล้วก็มี
คดีที่กลับมาแล้วต้องรับโทษก็มี นะฮะ คดี ทุจริตซื้อที่ดินย่าน ค่ะ
ถนนรัชดาพิเศษเนี่ยหมดอายุความแล้วนะครับ
แต่มีอีกสามคดีที่ยังไม่หมดอายุความนะครับก็คือคดีการออกสลากพิเศษแบบเลขท้ายสามตัวสองตัว
หรือคดีหวยบนดินสารดีกาพิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญานะฮะ
เพราะเห็นว่าเป็นการสั่งการไม่ชอบด้วยกฎหมายและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ สี่พัน ล้านบาทแก่รัฐบาลสหภาพพม่า
สารดีกาพิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญานะครับ
โดยมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุนเพื่อนำเงินกู้ดังกล่าวไปใช้ในการซื้อสินค้าและบริการ
อีกหนึ่งคดีก็คือคดีให้บุคคลอื่นหรือว่านอมินีถือหุ้นบริษัทชินคอป แทน
โดยชินคอปเป็นคู่สัญญาต่อหน่วยงานของรัฐถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อประโยชน์สำหรับตัวเอง
หรือว่าผู้อื่นในกิจการโทรคมนาคมศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญานะฮะ มีสองคดีที่ยกฟ้องนะครับที่ศาลยกฟ้อง
แล้วก็คดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้สินเชื่อเครือกิจสดามหานครกว่าหมื่นล้าน
ซึ่งคนไปกล่าวหาว่าเป็นคุณทักษิณแล้วสารบอกมันไม่มีหลักฐาน
ก็ยกฟ้อง หมดอายุความหนึ่งคดีก็อย่างที่บอกนะฮะคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกนะฮะ
ซึ่งถูกกล่าวหาพร้อมกับคุณหญิงพจมานชินวัตรนะครับเรื่องการที่ไป ซื้อที่ดินตรงนี้นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายคุณทักษิณเนี่ยถูกสั่งพิพากษาจำคุกนะฮะ คุณหญิงพจมานถูกยกฟ้องนะครับ
แต่คดีก็หมดอายุความในการหนีคดีเกินสิบปีไปแล้วนะครับ
ช่วงปีสี่ห้าถึงปีสี่เจ็ดถูกกล่าวหาว่าทำให้การบินไทยมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น
แล้วไปปรากฏชื่อคุณทักษิณอยู่ในขณะนั้นด้วยแล้วก็นักการเมืองคนอื่นด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วปัจจุบันเนี่ยปปชตั้งองค์คณะไต่สวนชุดใหญ่
เพื่อพิจารณาข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับมีการแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดแล้วนะครับ
ปปชตีตกข้อกล่าวหาสำคัญอีกหนึ่งคดีนะของคุณทักษิณนะครับ
จำนวนแปดสัญญาก่อนหน้านี้คุณทักษิณปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหา
คดีนี้ในชั้นไต่สวนปปช.
สุดท้ายคณะกรรมการปปชมีมติหกต่อหนึ่งเสียงนะครับ
ตีตกข้อกล่าวหาของคุณทักษิณในคดีนี้
เนื่องจากเห็นว่าที่ถูกกล่าวหาว่ามีเทปลับ เป็นการสั่งการเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีหลักฐานที่จะไปกล่าวหาเขาได้นะครับ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามีนักการเมืองหลายคนเลยนะคะ
ที่ถูกตัดสินจำคุกแล้วก็ติดคุกจริง
เราลองย้อนกลับไปดูค่ะนักการเมืองในยุคเดียวกันรัฐมนตรีในยุคเดียวกันกับคุณทักษิณเนี่ยนะคะ
ที่ถูกต้องคดีต้องโทษจำคุกและจนปัจจุบันนี้
ยังอยู่ในคุกอยู่เลยนะคะมีอยู่หกคนด้วยกัน
เชื่อว่าพูดชื่อไปทุกคนต้องจำชื่อได้

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษ
หรือที่เราเรียกย่อกันว่าพม.
ถูกสารดีกาพิพากษาเมื่อปีหกห้าคือปีที่แล้ว
จำคุกเก้าสิบเก้าปีนะคะพี่อุ๋ย
รับโทษจริงห้าสิบปีในคดีทุจริตบ้านเอื้ออาทร

ยังไม่เคยได้รับการอภัยโทษเลยนะคะ
คนที่สองชื่อนี้ก็เชื่อทุกคนจำได้ค่ะ
คุณบุญทรงเตรียพิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

จำคุกสี่สิบแปดปีในคดีจำนำข้าวนะคะ
ได้รับพระราชทานอภัยโทษในปีหกสี่รอบแรก

แล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษปีเดียวกันรอบสอง

จะพ้นโทษคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ
คนที่สามคุณภูมิสารผล
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ถูกสารพิพากษาปี หกสิบ จำคุก สามสิบหก ปี

แต่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปีหกสี่รอบแรก

และได้รับพระราชทานอภัยโทษปีเดียวกันในรอบที่สอง

พ้นโทษ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี หกแปด ที่จะถึงนี้นะคะ
คุณมณัฐสร้อยพลอยอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ

จำคุกสี่สิบปีคดีจำนำข้าว
แต่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปี หกสี่ รอบ

พ้นโทษ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกเก้า ค่ะ
คุณอภิชาติจันสกุลพรหรือว่าเสียเปียง
สารพิพากษาปีหกหนึ่งจำคุกสี่สิบแปดปี

ได้รับพระราชทานอภัยโทษปีหกสี่รอบแรก

ได้รับพระราชทานอภัยโทษปีเดียวกันรอบ๒
เหลือจำคุกหกปีสามเดือนยี่สิบหกวัน
พ้นโทษ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี หกหก ปีนี้นะคะ

คุณจุธามาสิริวัลอดีตผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือว่าททสารพิพากษาปีหกศูนย์จำคุกห้าสิบปี
คดีทุจริตเงินสินบนจัดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพ
ได้รับพระราชทานอภัยโทษปีหกสี่รอบแรก

รอบสองเหลือจำคุกเก้าปีห้าเดือนยี่สิบสี่วัน
พ้นโทษก็คือ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ
นั้นก็มีทั้งที่เสียชีวิตในเรือนจำ

แล้วก็พ้นโทษออกไปแล้วทั้งในคดีจำนำข้าว
แล้วก็ที่ไม่ใช่คดีจำนำข้าวด้วยนะคะ
คือส่วนใหญ่จะเป็นรัฐมนตรีในยุคของคุณยิ่งลักษณ์นะ

รัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งก็ถูกปฏิวัติรัฐประหารเมื่อปีห้าเจ็ดเหมือนกัน

ซึ่งหลายคนก็จะไปถูกพิพากษาคดีแล้วก็มีโทษจำคุกในช่วงปีหก
ซึ่งจำนำข้าวเนี่ยโทษจำคุกก็คือเยอะกันทุกคนเลย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะยังไม่ได้ออกมากัน